ท่านประธานครับ กิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก่อนที่จะดำเนินการต่อไป ขอให้ท่านประธานพิจารณาสักนิดนะครับว่า
ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับแล้ว สั่งให้คุณพิธายุติปฏิบัติหน้าที่ด้วยมติ เจ็ดต่อสอง
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ ตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับครับพูดเสร็จหรือยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านประท้วง
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาอย่างนี้ ประกอบการพิจารณา ท่านประธานโปรดพิจารณา ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
ต้องให้สิทธิ์ผู้ประท้วงก่อนครับ ฟังให้เขาเสร็จประท้วงผมเลยไม่ได้
ไม่ครับตามตามตามข้อบังคับเมื่อมีบุคคลประท้วงครับ
ประธานต้องพิจารณาให้ผู้ประท้วงประท้วงก่อนครับ
เพราะไม่งั้นจะมีความเสียหายเกิดขึ้นครับ
ถ้าปล่อยให้บุคคลคนนี้พูดในสภาครับ

คือไป ไกลแล้ว คือ ไปไกลแล้ว กิติ ศักดิ์ มีศักดิ์และสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ มีสามารถที่จะอภิปรายได้ครับ ขอ

ขออนุญาตนะครับ ผมเพิ่งนั่งนิดเดียวนะฮะ

ท่านประธานครับการยืนแล้วแล้วแล้วแล้วลุกขึ้นชูมือประท้วงเนี่ย
ท่านนั่งก่อนผมท่านพูดแน่
แล้วเขาก็พูดแน่ แล้วจะพูดกันกี่ครั้งเถียงกันผมก็จะ

ตาม ข้อบังคับไม่ใช่ครับแต่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเก้าอี้นะครับโทษทีครับท่านประธานครับ

นิดเดียวนะครับนั่งลงอะครับ
และท่านจะไปเถียงกับท่านกิติศักดิ์เดี๋ยวผมจะให้ชี้แจงครับนะครับ
ท่านอย่าเอาชนะผมเลยนะครับผมไม่ได้มีข้อ
ครับด้วยความเคารพแล้วผมก็โอเคนะท่านนั่งนะครับ

คือด้วยข้อบังคับครับที่ท่านวิโรจน์จะต้องได้ ประท้วงเข้าใจแล้วครับ
ซึ่งถ้าเกิดท่านประธานยอมให้ท่านวิโรจน์ประท้วง มันก็เดินต่อครับยอม
มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นการประท้วงท่านประธานข้อห้าไปต่อครับ
ซึ่งเดี๋ยวมันจะไปไม่ไม่จบครับให้ให้ท่านวิโรจน์ได้ประท้วงเถอะครับท่านประธานครับ
ครับก็อนุญาตไปแล้วนี่ครับนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ผมขอประท้วงท่านผู้ที่อภิปรายนะครับตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าครับ
คืออย่างนี้ครับ ผมว่าระเบียบราชการเนี่ยก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อนครับ
ไม่ต้องแสดงอาการกระเฮี้ยนกระหือรือขนาดนั้นนะครับ

ทำไมฮะอยากจะเข้าวัดที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยเหรอครับท่านประธานครับ
ไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรือครับเพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้าวัดก็เข้าวัดไม่ได้ฮะ
ท่าน หยุดแค่นี้ดีกว่านะครับนะฮะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับใช้
ตกลงก็ ผมต้องเพิ่งจะเริ่มดำเนินการนะฮะ
เมื่อกี้นี้จะขอ ให้ที่ประชุมนี้พิจารณาใช่ไหมครับ
ผมขอเวลานิดหนึ่งนะฮะ